มีเรื่องมาเตือนภัยกันนะฮะช่วงนี้คนอยู่บ้านเยอะ
แล้วก็จะมีการสั่งของออนไลน์เป็นจำนวนมาก

แต่มันก็มีมิจฉาชีพแฝงมาเป็นพ่อค้าออนไลน์
อายุเพียงสิบแปดปีเท่านั้นอยู่ที่หนองคาย
หลอกขายของพอคนโอนเงินไปให้แล้วไม่ได้ของ
ปิดเฟซบุ๊กหนีสุดท้ายมีคนเข้าไปซื้อหน้ากากอนามัย

โดนจับอย่างนี้เลยครับนะเป็นคลิปวินาทีตำรวจกองกำกับการสืบสวนหนึ่ง
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่นะไปจับกลุ่มในปาม
ในปามเนี่ยอายุเพียงสิบแปดนะครับอยู่ที่บ้านตำบลสักไคร
อำเภอสักไครที่หนองคายเขาเนี่ยไปก่อเหตุขายของออนไลน์
ขายมาตั้งแต่ปีสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ดเรื่อยมาหลบหนีออกนอกพื้นที่
อยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างไม่เป็นหลักเป็นแหล่งคือหลอก
แล้วก็ไปเรื่อยครับนะฮะจนกระทั่งมีโควิดระบาด
ก็ไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้นะทีนี้ก็ต้องกบดานอยู่ที่บ้าน
ตำรวจสืบไปสืบมาก็ไปจับกลุ่มได้นะ
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนนะฮะก็คือเมื่อวานนะครับ
ก็มีของกลางเป็นสมุดบัญชีแปดเล่มนะหลายธนาคารนะฮะ
เป็นบัญชีของบุคคลอื่นสี่คนด้วย

ก็ขายนั่นขายนี่ไปหน้ากากอนามัยนู่นนี่นั่นไป
แล้วก็ให้คนโอนมาให้ก่อนมัดจำบางส่วนก่อนหรือครึ่งหนึ่ง
บางคนก็โอนให้เต็มจำนวนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
โอนมาเสร็จปุ๊บถึงวันรับของเอามาได้เงินเอาไม่ได้ของนะฮะ

ผู้ต้องหาก็เลยบล็อกใครทวงบล็อกเลย
สินค้าที่หลอกเขามีทั้งอะไรอะสัตว์เลี้ยงรถจักรยานยนต์
รถยนต์มือหนึ่งมือสองรถไถการเกษตรกล้องโทรศัพท์มือถือ
เขาทำหมดทุกอย่างหลอกหมดเลย
จนล่าสุดอาศัยช่วงการระบาดของโควิดไปขายหน้ากากอนามัย
ก็มีคนต้องการเยอะสั่งซื้อเยอะแล้วก็คนโดนหลอกก็เยอะ

หนีไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้สุดท้าย
ก็โดนจับกลุ่มแล้วก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหา

บัญชีสี่บัญชีที่เป็นชื่อของคนอื่นเป็นใคร

ถ้าพบก็จะแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป
ส่วนผู้เสียหายใครคิดว่าถูกในปามหลอก
สามารถไปได้แจ้งความ

แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกัน

ใครสงสัยก็ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ไปได้